กันอยู่แล้วก็เมาแล้วก็ไปแซวไปแซวผู้ชายคนนึงสักพักเขาย้อนกลับมาเนี่ยกับพวกรวมสี่คนคือไล่ทำร้ายจนแบบน่วมเลย
คุณผู้ชมครับ พี่พอแล้ว มึงท้าทายมึงเมาแล้วไม่อยู่เฉย ๆ ช่วยด้วยอะไรใจเย็นๆ ช่วยด้วย
เย็นพี่ เฮ้ยเป็นรถมาดิ

นี่ฮะ ผู้หญิงก็โดนไปด้วยนะครับ
พยายามเข้าไปเนี่ยบังแฟนเนี่ยฮะ
ผู้ชายคนนี้เสื้อเขียวเนี่ยกางเกงสีแดง
คือไม่รู้ว่าเครื่องแต่งกายจะคล้ายกับกู้ภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่าคนเจ็บเขาบอกมากันกับพวกเนี่ยรวมสี่คนด้วยกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านขายของชำในซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สิบหก ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ เห็นไหมเขาบอกเมาแล้วชอบท้าทายไม่อยู่เฉย เลยโดนแบบนี้นี่แล้วก็ไปเลย ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยคนถ่ายคลิปก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้แต่ละฝ่ายใจเย็นเนี่ยนะฮะ
เลือดอาบนะครับแล้วผู้หญิงอีกคนนึงก็เจ็บเหมือนกัน
พยายามเข้าไปห้ามพยายามเข้าไปช่วยแฟน

พยายามเข้าไปห้ามปรามตอนนั้นก็โดนเข้าไปด้วย
แล้วผู้ชายเสื้อเขียวก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป

ในโพสต์เนี่ยที่เขาเอาคลิปมาลงเนี่ยบอกว่า
สามีนั่งกินเหล้าเฉยไม่ใช่ตัวต้นเรื่องด้วย
แล้วทำไมชายสี่คนถึงเอาขวดมาฟาดหัว
แฟนนั่งหันหลังอยู่ไม่รู้เรื่องเลย
โดนขวดตีที่หัวโดนเตะเสยหน้าไม่ทันตั้งตัว
ส่วนตัวเราเนี่ยเข้าไปห้ามก็ถูกต่อยที่หน้า
สาหัสทั้งคู่แจ้งความกับตำรวจแล้ว
กำลังตามตัวผู้ก่อเหตุสี่คน

คุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้คุยกับคนเจ็บนะฮะ
นี่ฮะไปโรงพยาบาลมาหมออนุญาตให้กลับบ้านแล้ว

โอ้โหนี่ฮะแผลแตกที่หน้าผากที่เบ้าตา
ปากก็แตกมีแผลที่มืออีก
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
คือเขาชื่อคุณปัญญานะอายุสามสิบห้านี่คุณปัญญาบอกว่า
ผมเนี่ยนั่งกินเบียร์อยู่กับเพื่อน
อยู่หน้าร้านขายของชำใต้หอพัก

มีผู้ชายคนนึงมาซื้อของที่ร้านขายของชำใต้หอพักนั่นแหละ
เพื่อนก็ไปแซวเขา ผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้ละมั้ง
เพื่อนไปแซวประมาณว่าเดี่ยวกับกูไหม
ผมก็เห็นเพื่อนไปแซวผมรีบไปยกมือไหว้ขอโทษ
บอกพี่เพื่อนผมเมาพูดจาไม่รู้เรื่องอย่าถือสาเลยนะพี่
ก็ดูเหมือนว่าเขาก็ไม่โกรธนะเขาก็ไม่ได้จะเอาเรื่อง
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขี่จักรยานยนต์หายไปพักหนึ่ง
สักพักย้อนกลับมาพร้อมกับพวกรวมสี่คน
เดินมาถึงเนี่ยสี่คนนี้พูดประโยคเดียวใครแซวน้องกู
หยิบขวดเบียร์ฟาดหัวผมเลยฟาดหัวเพื่อนผมด้วย
เสยหน้าผมอีกต่อยเบ้าตาผมอีก
เข้ามานี่แบบดั้งจมูกนี่หักผิดรูปเลย
ตอนนั้นผมก็พยายามถามว่าทำผมทำไมเขาก็ไม่หยุด
จนแฟนผมลงมาลงมาช่วยลงมาห้ามแฟนผมถูกต่อยไปด้วย
นี่ยืนยันนะฮะคุณปัญญาเขายืนยันว่าเขาไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเลยนะ
แต่ว่าเห็นการแต่งตัวแล้วก็ดูคล้ายกับกู้ภัยแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ถ้าเจอเนี่ยเขาแค่อยากถามว่าโอ้โห คือคนเมาพูดแซวแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ย
ต้องเอากันแบบปางตายขนาดนี้เลยเหรอ นี่ฮะเดี๋ยวฟังก็เขาหน่อยนะครับ
เขาถามว่าแซวน้องกูเหรอแล้วก็ผมก็โดนขวดตีเข้าที่หัวเลย
แล้วก็เขาก็ล็อกผมไว้แล้วก็ไปต่อยน้องอีกคนนึง
แฟนผมเข้ามาห้าม เหมือนเขาจะต่อยผมแต่ว่าเฉียวไปโดน กกหูแฟนผม
อย่างนี้เขาไม่มีอาวุธถ้าเขามีอาวุธมา ผมกับแฟนเป็นไงไม่รู้มั่งเลย
ส่วนแฟนของคุณปัญญานะครับ ที่ว่าเข้าไปช่วยห้ามในคลิปนะฮะ
ซึ่งก็เจ็บเหมือนกันนะเธอบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงเออะโวยวาย
คือมันเป็นร้านขายของชำใต้หอพักอะ เธอก็ลงมานะ
เพราะรู้ว่าแฟนเนี่ยนั่งดื่มเบียร์อยู่ตรงนั้น
มาถึงเนี่ยเห็นผู้ชายสี่คนใช้ขวดเบียร์ฟาดหัวแฟน
ก็พยายามเข้าไปช่วยห้ามถูกต่อยเข้ากกหูจนแบบเขียวช้ำเลย

เสยหน้าแฟนอีกชี้หน้าด่าทอเพื่อนอีกนะเพื่อนของแฟนอะ
คือเธอบอกว่าจริงแล้วฝ่ายเธอเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ถ้าถามว่าเออชาติจะไปทำอะไรฝั่งนู้นเขาก็คือไปแซวไปพูดแซวนะ
ซึ่งแฟนก็ขอโทษแทนเพื่อนไปแล้ว
แต่ทำไมถึงแบบไปเรียกเพื่อนมาแล้วก็มาทำร้ายกันขนาดนี้
คือเธอบอกว่าเห็นคู่กรณีแต่งตัวเนี่ยชุดที่ใส่แบบคล้ายกับกู้ภัย

แต่เธอบอกว่าเธอก็ขอขอบคุณทางคนที่อยู่แถวนั้นด้วย
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานของทางฝั่งเธอ
พยายามลุมทั้งทั้งที่หนูก็กอดแฟนอยู่ เหมือนเหมือนชุดกู้ภัยหนูก็ตกใจเหมือนกัน คนคนที่ใส่กางเกงเสื้อเขียวเสื้อเสื้อเขียวกางเกงแดงเนี่ยตอนแรก
หนูก็เห็นว่าไม่แน่ใจว่าเป็นชุดกู้ภัยก็คิดว่าเป็นแบบศูนย์อู่รถอะไรอย่างนี้

กำลังติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ

ตำรวจบอกว่าก็คาดว่าอาจจะเป็นกู้ภัยเหมือนกัน
แต่ต้องรอดูว่าใช่จริงหรือเปล่านะครับ
พรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะเรียกคนเจ็บอีกคนนึงนะ
เป็นคนต้นเรื่อง
เพื่อนเขาบอกว่าไปแซวพี่เขาอะ

แล้วพี่เขาเลยกลับมารวมสี่คนโดนจนเละเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมกันอีกนะครับ